เป็นเรื่องที่ทำให้เกิดการวุ่นกันทั้งอำเภอ
หนุ่มคนนึงเขาหนีออกจากโรงพยาบาล

ก็เพราะต้องตามจับตัวกลับไปให้ได้
เพราะเขาอาจจะเป็นผู้ป่วยทางจิต

เจ้าตัวร้องเพลงอารมณ์ดีอยู่ท้ายรถตำรวจ

แต่กว่าจะได้ตัวไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ

นำตัวผู้ป่วยจิตเวชชายรายนี้อายุ สามสิบแปด ปีค่ะ

ที่ขวัญบอกเขาขี่จักรยานคันนี้แหละ

หนีออกมาจากโรงพยาบาลพิมายค่ะ
ตอนที่หมอกำลังตรวจอาการป่วย
ก็ถอดเสื้อปั่นจักรยานหนีออกมาเลย
แล้วเข้าไปในตลาดสดเทศบาลตำบลพิมาย
เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเนี่ยวุ่นเลยนะคะ
เพราะต้องโทรแจ้งตำรวจให้มาจับตัว

ก็กลัวว่าเดี๋ยวอาจจะเกิดอะไรขึ้นกับเขา

ก็อยากให้นำตัวไปทำการรักษาอย่างต่อเนื่อง
ก็ต้องมีการรับยารักษาจิตเวทเป็นประจำด้วยนะคะ

พาตัวกลับไปที่โรงพยาบาลเหมือนเดิม
แต่อันนี้แอบกังวลนะไม่รู้ว่าเขาจะหนีออกมาอีกหรือเปล่านะคะ